หลังจากที่ได้จับสมาชิก สิบห้า คนนะครับที่ทางการระบุว่าเป็นสมาชิกของพรรคแนวร่วมปฏิวัติ
เพื่อประชาธิปไตยหรือว่านปป
เนื่องจากอาจจะไปเชื่อมโยงกับคดีระเบิดแล้วก็วางเพลิงที่ เจ็ด จังหวัดภาคใต้ล่าสุดนะครับ
วันนี้สารทหารอนุญาตให้ปล่อยตัวทั้ง สิบห้า คนแล้ว
พร้อมกับวางเงื่อนไขห้ามออกนอกประเทศห้ามชุมนุมและห้ามแสดงความคิดเห็นทางการเมือง
โดยภายหลังจากทนายความสมาพันธ์นักกฎหมายเพื่อสิทธิและเสรีภาพหรือว่าสกสส.
เดินทางเข้ายื่นคำร้องขอประกันตัวสมาชิกพักนปปต่อสารทหาร
ที่ถูกแจ้งข้อกล่าวหาตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา
ข้อหาการกระทำผิดอ้างยี่ และฝ่าฝืนคำสั่งคสชที่ สามทับ
ว่าด้วยการชุมนุมทางการเมืองเกิน ห้า คน พร้อมกับเตรียมหลักทรัพย์เป็นเงินสดจำนวนคนละ หนึ่งแสน บาท
โฉนดที่ดินมูลค่า หนึ่ง ล้านบาท และสำรองเงินสดในส่วนที่เหลืออีก ห้า แสนบาท
โดยให้เหตุผลนะครับว่าผู้ต้องหาส่วนใหญ่มีปัญหาด้านสุขภาพ
ขณะที่หนึ่งในสิบห้าผู้ต้องหาได้แจ้งกับทนายความว่าอาศัยอยู่กับบุตรสาวเพียงสองคน
แต่ว่าเมื่อได้รับโทษจึงทำให้บุตรสาวต้องอยู่กับคนรู้จักที่สำคัญ
ผู้ต้องหาทั้งหมดไม่น่ามีความเชื่อมโยงกับคดีระเบิดและวางเพลิงใน เจ็ด จังหวัดภาคใต้
เพราะว่าทุกคนอยู่ในช่วงสูงวัย
ในเวลาต่อมานะครับสารทหารก็ได้มีคำสั่งอนุญาตให้ปล่อยตัวชั่วคราวผู้ต้องหาทั้ง สิบห้า คน
โดยมีเงื่อนไขห้ามออกนอกราชอาณาจักรห้ามแสดงความคิดเห็นด้วยวาจาหรือวิธีอื่นใด
หรือทำเป็นหนังสือเพื่อก่อให้เกิดความปั่นป่วนหรือกระด้างกระเดืองในหมู่ประชาชน
แต่ทางทนายความเตรียมเอกสารไม่ทัน เลยต้องเลื่อนไปยื่นเอกสารและหลักทรัพย์ต่อศาลในวันพรุ่งนี้
ขณะที่ผลเอกประวิทย์วงสุวรรณรองนายกรัฐมนตรีรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม
กล่าวถึงความคืบหน้าของคดีระเบิดและวางเพลิงในเจ็ดจังหวัดภาคใต้นะครับว่า
สามารถจับกลุ่มผู้ต้องสงสัยได้หนึ่งคน พร้อมยืนยันว่าไม่เกี่ยวกับขบวนการก่อความไม่สงบ
จังหวัดชายแดนภาคใต้หรือว่ากลุ่มมุสลิมอุยเกอร์
ส่วนการจับกลุ่มสมาชิกพรรคแนวร่วมนปปไม่ใช่การจับแพะ
ก็ตามมันนะ ตามมาตามตามมาตลอดจนมันมันมันมันนั่นแรงขึ้นแรงขึ้นนะ นั่นใหม่
อย่างอย่างบางคนอย่างคนหนึ่งผู้หญิงที่เป็นขายพริกแกงเงี้ยคนก็เอ๊ะขายพริกแกงทำไมถึง มีหลักฐานเชื่อมโยง

ขณะที่การประชุมสภากลาโหมนะครับพลเอกประวิตรก็ได้กำชับให้หน่วยขึ้นตรงกลาโหมและเหล่าทัพ
ตั้งอยู่ในความไม่ประมาทเพิ่มความเข้มงวดต่อมาตรการรักษาความปลอดภัย
ทั้งที่ตั้งหน่วยและสถานที่สำคัญในความรับผิดชอบ
รวมทั้งประสานและส่งเสริมการทำงานร่วมกันทั้งหน่วยงานภาครัฐและเอกชนอย่างใกล้ชิดด้วยครับ